คอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่อลังการเลยค่ะ
บอกเลยค่ะว่างานนี้ขนวงล็อกเนี่ยถึงสามยุคนะคะ

มาระเบิดความมันให้เราได้ชมกัน

ค่ะ ใจนักเพราะรักมากไป ไม่เตรียมใจสบาย

ให้แฟนคลับทุกยุคได้สนุกสนานสุด
คอนเสิร์ตที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ทางดนตรี
โดยได้ทัพนักร้องตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ จนถึงปัจจุบัน
มามอบเพลงเพราะให้แฟนได้ฟังกัน
เริ่มที่นักร้องรุ่นเก่ายุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ อย่างปั่นภัยบูลเกียรติ
นำเพลงรักสุดซึ้งทั้งรักยืนยงรักนิรันดิ
และได้ออสคีรีบูลมาร่วมแจมด้วยเบาๆ
ต่อด้วยออสจัดเพลงเดี่ยวให้แฟนได้เพลิดเพลิน
กับเพลงน่ารักที่พาหลายคนย้อนวัยไปในวันหวานค่ะ
ต่อเนื่องกับยุค หนึ่งเก้าแปดห้า นักร้องมาเท่บิลลี่โอแกน
พกเพลงสุดฮิตอย่างเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอย่างน้อย
ต่อด้วยวงล็อกชื่อดังในยุคอย่างมิสเตอร์ทีม

ก็มาสร้างความเล้าใจอย่างต่อเนื่อง

ก็ขึ้นมาต่อความสนุกกับเพลงชายกลาง
ไม่น้อยหน้าวงดนตรีรุ่นพี่ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีนักร้องวงร้องอีกมากมาย
ที่มามอบความมันพาแฟนกระโดดสุดตัว

มอบให้กับโรงเรียน สี่สิบห้า โรงเรียนค่ะ